คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์แรกที่ลำพูนความคืบหน้านะ

แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุสักห้าสิบหกสิบมาประกบ
โอบเอวมาลวนลามอย่างนั้นอย่างนี้

สุดท้ายเนี่ยผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยมอบตัวแล้ว
แล้วบอกผมเนี่ยนะเป็นผู้ป่วยจิตเวท
บอกเองเลยผมสารภาพผมเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะ
คุณผู้ชมนะฮะแต่เขายอมรับเขาทำจริงแหละนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เขาถ่ายคลิปคือผู้ชายคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุ

วิ่งออกกำลังกายอยู่ที่สนามกีฬากลางของจังหวัดลำพูนช่วง
เย็นของวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
และผู้ชายคนนี้อายุตอนนั้นเธอก็คาดการณ์ว่าสักห้าสิบกว่า
เดินเข้าไปโอบกอดเอวครับ
แล้วก็พยายามจะเดินหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ

เธอก็ตกใจกลัวมากก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองลำพูน
ต่อมามีผู้หญิงอีกหนึ่งคนเข้าไปแจ้งความเช่นเดียวกัน
เพราะถูกผู้ชายคนนี้ลวนลามลักษณะเดียวกัน
ทางตำรวจนะฮะพันธุ์ตำรวจเอกพัฒนภงขำแก้ว

ก็บอกว่าหลังจากสืบสวนแล้วก็มีการสอบประคำผู้เสียหาย
ผู้เสียหายได้ถ่ายคลิปภาพผู้ชายคนนี้เอาไว้เป็นหลักฐาน
ชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบตามกล้องวงจรปิด
เพื่อไปหาบ่อแสของคนร้ายเพราะในส่วนนี้มันก็มีกล้องหลายจุด
หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าขณะที่กำลังก้มเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่
เดินไปก้มไปผู้ชายคนนี้นะเดินเข้ามาประกบ
แล้วก็เอามือโอบเอวสองครั้งเธอเองก็พยายามสะบัดแหล่
แต่ว่าผู้ชายคนนี้พอสวัสดิปุ๊บก็เดินหนีหายไปเลย
แล้วน้องก็เดินก้มเล่นโทรศัพท์แล้วเปิ้ลก็ลุกไหนมาบอกหูมาจากข้างหลัง
แล้วก็มาโอบกอดจากข้างหลังแล้วก็บอกให้หนูวิ่งเพราะว่าตอนนั้นหนูเดินอยู่
หนูก็เลยค่ะ คิดว่าเปิ้ลคงทักทายแบบนี้กับทุกคน แล้วเปิ้ลก็เลยวิ่งเลยหนูไป แล้วก็ไปจอดรอหนูอยู่ข้างหน้า เหมือนจอดออกกำลังกายพักเหนื่อย แล้วพอหนูเดินไปถึงที่เปิ้ลปุ๊บเปิ้ลก็เดินมาเข้ามา
ล่าสุดวันนี้ช่วงสายสายหน่อยนะฮะผู้ก่อเหตุมามอบตัวแล้ว
ชื่อว่านายสาราวินอายุห้าสิบแปดปีครับ
เป็นชาวบ้านตำบลเหมืองหง่าอำเภอเมืองลำพูนนะฮะมากับลูกสาวสองคน
แล้วก็บอกว่านี่มันมีเสื้อผ้ากับรองเท้าที่ใส่วันที่เกิดเหตุ

เขาเองก็สารภาพว่าเขาเนี่ยนะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ
เนื่องจากเป็นผู้ป่วยจิตเวทที่ทำไปเนี่ยที่เอามือไปโอบผู้หญิงเนี่ย

เออแต่ที่ทำไปโอบผู้หญิงคือไม่รู้ตัว
ที่ผ่านมาต้องกินยาควบคุมอาการพฤติกรรมแบบนี้มาตลอด
พร้อมกันนี้ยังมีการนำตัวอย่างของยาที่ได้จากโรงพยาบาล
ให้กับตำรวจเป็นหลักฐานว่าเขากินยาแบบนี้นะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็เลยยกมือไหว้ขอโทษขอโทษผู้เสียหายทั้งหมด
ญาติเองก็รับปากว่าต่อจากนี้ไปจะดูแลคุณพ่อ
อย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุแบบนี้อีกนะฮะ
เมืองต้นก็ต้องแจ้งข้อหาไปนะฮะ
กระทำอนาจารย์ต่อหน้าธารกำนันทำให้ผู้อื่นอับอาย
แล้วสุดท้ายต้องส่งตัวดำเนินคดีนะครับ